มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
เกิดขึ้นที่หน้าโรงเรียนเทศบาลเมืองจันทบุรี
ก็คือเป็นเหตุรถเก๋งไปเฉียวชนรถขายไอศกรีม

ทั้งสองฝ่ายเจ้าของรถก็เข้ามาเคลียร์กัน
แต่ทีนี้ฝ่ายของรถเก๋งเขาเอาตำรวจมาด้วย

เขาบอกระบุแบบนั้นว่าเห็นสวมชุดเครื่องแบบตำรวจเนี่ยนะคะ
พอเข้ามาเคลียร์กันเกิดมีปากเสียงกันนะคะ
จนทำให้ผู้ชายที่มาด้วยกับฝั่งของรถเก๋ง
สองคนมารุมทำร้ายเจ้าของรถไอติม

ต่อยเขาที่หน้าดั้งหักเลยนะคะ

มีคลิปด้วยนะคะในช่วงของการที่ชุลมุนวุ่นวายกัน

เลยค่ะ อ้าวอ้าวทำไมถึงทำอย่างนี้ คุณคะพอเลยค่ะพอพอ พอ พอ เนี่ยพอ พอ พอ พอ เนี่ยคุณพอแล้วก็แค่ไม่ทัน นี่แหละค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หน้าโรงเรียนเทศบาลเมืองจันทบุรี
ก็คือวันที่สิบมกราคมที่ผ่านมาเป็นอุบัติเหตุ

ถอยชนรถจักรยานยนต์ของพ่อค้าไอศกรีม
และทีนี้ก็มีการเรียกพักพวกมาเคลียร์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้น

มีการข่มขู่กันพูดคุยกันโตเถียงกัน
จนเกิดเหตุชกต่อยรุมทำร้ายพ่อค้าไอศครีม
ชื่อว่านายยงยศโกสุมอายุสามสิบเจ็ดปี
ดั้งจมูกแตกขอบตาช้ำไปหมดเลยนะคะ
เมื่อวานนี้พลตำรวจตรีจรรย์จิตเจือจุน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดจันทบุรี

เดินทางไปที่บ้านของนายยงยศ
อยู่ในตำบลพับพลาอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
ไปเยี่ยมไปปลอบขวัญผู้เสียหาย

ให้ความมั่นใจในการทำงานของทีมพนักงานสอบสวน
ว่าจะดำเนินคดีไปด้วยความถูกต้อง
ตรงไปตรงมาตามพยานหลักฐาน
แม้ว่าคู่กรณีจะเป็นตำรวจก็ตาม
พลตำรวจตรีจรรย์เปิดเผยความคืบหน้าของคดีนี้

และพนักงานสอบสวนได้ทราบชื่อผู้ที่ลงมือ

ทำร้ายนายยงยศผู้เสียหายในคลิป
คนแรกคือนายธนชาติแก้วกูล
ติดต่อโทรศัพท์ไปทางโทรศัพท์แล้ว
ให้นายธนชาติเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน

วันนี้จะเริ่มออกหมายเรียก
พร้อมกับบุคคลอื่นซึ่งปรากฏอยู่ในคลิป
ชื่อว่านายวิชามาอิน
เป็นน้องชายของดาบตำรวจพินโยมาอิน
ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์เหมือนกัน
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกสมศักดิ์เกรดแก้ว

ของดาบตำรวจพินโยเปิดเผย

ตรวจสอบข้อที่จริงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนนายอุฤทธิดิษฐปรานีต
กรรมการบริหารสภาธนายความของภาค๒
บอกว่าตัวเองมองเห็นความเหลื่อมล้ำ

เป็นพ่อค้าขายไอติมทางทนาย

ส่วนรูปคดีนะฮะรูปคดีเนี่ยมันมีหลายส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องกับบุคคลภายนอก นะครับแล้วก็เป็นพยาน
เป็นบทการณ์ทั้งไหนอย่างไรนะครับเพราะว่าเราเห็นว่าผู้เสียหายเนี่ยเขาก็เป็นผู้ชายชนนะครับ
นะครับ ผมก็คงต้องไปติดตามทาง ทางสอบพนักงานสอบสวนว่าเป็นกระบวนการถึงไหนอย่างไรนะครับเพราะว่าเราเห็นว่าผู้เสียหายเนี่ยเขาก็เป็น
ขณะที่ผู้เสียหายเองเปิดเผยบอกว่ารู้สึกดีใจและก็ขอบคุณที่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีได้มาเยี่ยมอาการ แล้วก็กำชับเรื่องของคดีนะคะ
ส่วนตอนนี้คดีความคืบหน้าก็คือพนักงานสอบสวนเตรียมแจ้งข้อกล่าวหาสองข้อกล่าวหาก็คือ
คดีจราจรและคดีทำร้ายร่างกายกับคู่กรณี
เบื้องต้นนี่นะคะคนพ่อค้าขายไอศกรีมบอกว่ารู้สึกพอใจระดับหนึ่งนะ
แต่ว่าขอดูการทำคดีของตำรวจก่อน
ซึ่งทนายเองก็บอกว่าก็จะต้องปรึกษากันค่ะ
ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุหรือไม่
และในฐานะที่เป็นคู่กรณีที่คู่กรณีเป็นถึงข้าราชการตำรวจ
เมื่อเห็นเหตุการณ์เกิดขึ้นซึ่งหน้าแต่ทำไมไม่ห้ามปราม
จะเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่
ซึ่งอาจจะดำเนินการร้องเรียนในขั้นตอนต่อไปค่ะ